คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้นะคะถูกโพสต์เอาไว้ในเพจที่นี่บางพลีค่ะ
เขาโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่าผู้หญิงเขาอุตส่าห์ยกมือไหว้ขอโทษแล้ว
แต่ผู้ชายคนนี้ยังคงทำร้ายร่างกายเขาอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวลากระบัง
มีรถเก่งคันหนึ่งผู้หญิงมากันสองคนผู้หญิงขับแล้วก็มีผู้หญิงนั่งด้วย
มีรถจักรยานยนต์เหมือนกับมาปาดหน้าแล้วก็หยุดจอดเพราะผู้หญิงคนนี้เขาเปิดไฟขอทาง
รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าจอดแล้วลงมาแล้วเอามือมาเสียบไว้ในกระจกรถของผู้หญิง
แล้วบอกว่ากระจกหนีบผู้หญิงเปิดปุ๊บต่อยเข้าหน้าผู้หญิงเลยนะ
แล้วไปทุบรถผู้หญิงเขาด้วยนะไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมึงไม่ต้องเปิด โทรหาพี่ปอโทรหา
พี่ปอ

ษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่รู้ ถอยถอย โอ๊ยไม่เอาค่ะพี่
คือตอนที่ถูกเอาของมาทุบที่รถ
ใช่เขาบอกเหมือนเป็นประแจ
ปากใต้มาทุบรถน่ะแมนมากเลย
ผู้หญิงเขายกมือไหว้เขาขอโทษ
ก็ยังจะเนี่ยมาต่อยหน้าเขาทุบรถเขา
คือตอนที่ดูคลิปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมีคำถามอยู่สองสามคำถามในใจนะฮะ
ก็คือผู้ชายคนนี้ทำไมป่าเถื่อนขนาดนี้
มันเกิดอะไรขึ้นนะทั้งตอนเกิดเหตุที่ลงมา แง้มกระจกแล้วก็คุยกันขอโทษกัน
แต่ว่าก็ถูกทำร้ายแล้วก็มาทุบรถเขาต่อ
หรือว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรมามากกว่านี้หรือเปล่า
คือผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยค่ะสุดท้ายก็ไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจสนจรเข้น้อยเขตลาดกระบังแล้วนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้สี่ทุ่มค่ะ
เป็นถนนสองเลนแล้วถนนมันค่อนข้างแคบ
รถจักรยานยนต์คันนี้เธอให้ข้อมูลมาด้วยนะว่าเป็นจักรยานยนต์ฟีโน่
แต่ทะเบียนเนี่ยไม่แน่ใจ ว่าเก้าเจ็ดสองหรือเจ็ดเก้าสอง สีแดงหรือสีน้ำเงินนี่แหละ
คือรถเนี่ยก็คือตบไฟเพื่อจะขอทางยืนยันว่าไม่ได้บีบแตร่

แต่รถจักรยานยนต์เนี่ยเนี่ยเธอขับตามมาเธอจะขอทางเปิดไฟขอทางแล้วรถจักรยานยนต์เหมือนกับโมโหจอดกลางทางเลยแบบนี้ค่ะ
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายเดินลงมาข้างรถเก๋ง
แล้วก็เอามือของตัวเองไปเสียบที่ช่องกระจกรถข้างบน
แล้วก็อ้างว่ากระจกหนีบ ผู้หญิงเขาก็เลยกดกระจกเปิดไง
ตามคลิปก่อนหน้านี้พอเปิดปุ๊บมันต่อยสวนเข้าไปเลยเนี่ย
คือตรงนี้คนก็เหมือนกับตั้งคำถามว่าแล้วไปเปิดกระจกทำไม เขาก็เลยทำร้ายได้
ซึ่งเธอบอกว่าเธอตั้งใจตอนแรกเนี่ยคือเพื่อจะแง้มหน่อยเพื่อจะขอโทษให้เขาได้ยินเสียงขอโทษใช่ไหม
เพราะว่าคลิปเมื่อสักครู่เนี้ยต้นคลิปคือเธอขอโทษก่อนเลยอะ อ่า
ขอโทษก่อนเลยยกมือไหว้ด้วยขอโทษเลยอะค่ะ

ทีนี้เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปคุยมาเธอก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าเกือบเกือบสี่ทุ่มนะคะ
ขับรถจะกลับบ้านมากับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
พอมาถึงกลางซอยลากระบังห้าสิบ
มีผู้ชายใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสีขาว

เธอก็เลยกระพริบไฟหน้ารถสองครั้ง
เพื่อให้แซงไปก่อน
หรือไม่ก็หลบทางให้เธอหน่อยเป็นการตบไฟขอแซงอะค่ะ
นนเป็นถนนสองเลนสวนกันถนนแคบด้วยเธอบอกว่าถนนมันแคบเป็นลักษณะของคอขวด
ยืนยันว่าแค่เปิดไฟจริงจริงไม่ได้บีบแตร่ใส่เขาด้วยนะครับ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะอยู่ดีดีปาดหน้าเลยตามคลิปอะ
แล้วก็จอดขวางหน้ารถเธอลงมาจากรถเคาะกระจกรถเธอก็ลดกระจกนิดเดียว
ก็กะว่าจะคุยกันตอนนั้นเธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธอทำอะไรผิด
ลดกระจกลงแล้วขอโทษเธอบอกว่าที่ลดกระจกลง
ผู้ชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์จะได้ยินเสียงขอโทษเธอชัดชัดอ่า
แต่พอรถกระจกลงปุ๊บมันเอานิ้วเอามือแห่เข้าไป
ตะโกนบอกว่าหนีบมือกูเธอก็ตกใจครับ
รถกระจกลงเพื่อให้ผู้ชายคนนี้เอามือออกไปแต่จังหวะนั้นสวนเลยชกหน้าเธอสวนกลับเข้าไปเลยอะ
ครั้งแรกไปครั้งหนึ่งอะสุดท้ายนะผู้ชายคนนี้เดินไปที่รถของตัวเองนะ
ครับย้อนกลับมาถีบกระจกมองข้างก่อนอ๋อที่ตอนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตอนหลังอะนะ
แล้วเอาประแจปากตายที่พกมาทุบกระจกรถฝั่งที่เธอนั่ง
กระจกแตกหมดเลยนะคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
บอกว่าตกใจมากตอนนั้นสติหลุดเหมือนที่เราได้ยินเสียงในคลิปอะค่ะ
กับเพื่อนผู้หญิงคือกรี๊ดแบบตกใจมากทำอะไรไม่ถูกคือเธอบอกว่า
กลัวว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมีอาวุธที่มันหนักกว่านี้
เช่นมีมีดมีปืนมีอะไรมาทำร้ายเธอ
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปยั่วโมโหเธอไม่ได้บีบแตร่ใส่
แล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยแค่เธอเปิดไฟเพื่อขอทาง
กระพริบไฟเพื่อให้แซงไปหรือไม่ก็ขอให้เธอแซงไปเนี่ยอืม
แค่นั้นเลยแล้วมันก็โมโหขนาดนั้นน่ะ เพื่อนถ่ายคลิปอยู่
แต่ว่าไม่กล้าที่จะถือให้เห็นเพราะกลัวเหมือนกันแล้วพอหลังจากที่เขาชกหน้าหนูแล้ว
กไปที่กลางจมูกนะคะพอชกหน้าก็ปิดกระจกคิดว่าเขาจะขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขับไป
ไม่ค่ะเขาย้อนกลับมาเดินมามึงจะเอาอีกใช่ไหมได้ยินได้ยิน
หยิบประแจรถน่าจะเป็นเครื่องมือช่างอะค่ะทุบมาที่กระจกข้างมองข้างก่อน
แล้วค่อยทุบกระจกรถแตกหมดเลยค่ะไม่มีค่ะไม่มีเลย
คือตีไฟสองทีแค่นั้น ใช่เพราะมีเพื่อนด้วย ไม่มีบีบแต่ค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเมานะเพราะว่าเขาก็เห็นหนูเป็นหนูเป็นผู้หญิงสองคนอะ
แล้วหนูก็ขอโทษเขากับเพื่อนก็ขอโทษเขายกมือไหว้ด้วย
ทำเกินไปอะหนูว่าจริงนะ ตอนนั้นเราเปิดกระจกลงมาไม่คิดว่าเขาจะต่อยเรา
ใช่ไม่คิดว่าเขาจะต่อยคิดว่าเขาหนีบนิ้วกูก็คิดว่าเขาจะเอามือออกแล้วคือจบ
ชกไปที่หน้าเลยสติแตกกรี๊ดตามคลิปเลยค่ะกลัวมากกลัวเป็นปืน
คือกลัวมากจริงที่เขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าคิดว่าเป็นปืนแน่นอน
แต่ตอนที่เปิดกระจกเนี่ยผมเข้าใจคุณผู้หญิงคนนี้นะ
เพราะว่าตอนที่มันเป็นกระจกไฟฟ้าใช่ไหมค่ะเรากดแง้มนิดเดียวเนี่ย
พอให้เสียงคุยกันได้แล้วมันอ้างว่ากระจกหนีบมือมันอยู่เนี่ย
ไอ้การกดเพื่อจะให้มันลงอีกแค่นิดเดียวเนี่ยมันยากนะเพราะเวลามันมันจะลงไปเป็นล็อกเป็นล็อกไง
บางทีกดแล้วมันลงวืดเลยไงอัตโนมัติอย่างนี้ไงลงจนสุด
มันบอกว่าหนีบมืออยู่แล้วเธอกดอีกตึ๊กนึงเพื่อจะให้มันเอามือออกอะ
มันมีช่องให้มันทิ้มเข้ามาพอดีไงก็เลยถูกชกเข้าไปเลย
แล้วเธอก็ไม่คิดหรอกว่าผู้ชายอยู่ดีจะมาชกหน้านึกออกไหมล่ะแล้วเธอขอโทษเราด้วยไง
แล้วดูกล้องที่ถนนเห็นไหมรถคันอื่นก็เยอะแยะไปหมด
ขับไปผ่านไปผ่านมารถตามหลังก็มีค่ะมันยังกล้ามาแบบถีบกระจกเขา
เอาประแจทุบกระจกเขาอีกอะ มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ อืม
ชื่อว่านายภัยรัฐมงคลวัฒน์อายุสี่สิบเก้าปีนะฮะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เขากำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องนะฮะ
ก็รีบออกมาดู มาเห็นเหตุการณ์ก็คือช่วงที่ผู้ก่อเหตุ
กำลังเอาประแจปากตายกระหน่ำตีรถของฝ่ายผู้หญิงเขาแล้วนะครับ
แล้วก็เดินกลับมาถีบกระจกข้างอีกแล้วก็รีบหนีไป
ไอ้ตรงเนี้ย นานประมาณห้านาที คุณภัยรัฐบอกว่าตอนนั้นก็ไม่กล้าออกไปช่วย
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวก็จะถูกทำร้ายเหมือนกันนะแต่ก็พยายามจดจำลักษณะคนร้ายไว้หมด
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุตรงนี้แล้วนะ ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะ
ไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้คนขี่จักรยานยนต์คนนี้มันย้อนกลับมาอีกนะ อืม
คุณภัยรัฐบอกว่ามันขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมา
มาเก็บพวกเศษกระจกกับกระจกมองข้างของรถยนต์ที่มันไปทำของเขาจนเสียหายอะ
มันเก็บไปฮะ สงสัยจะอย่างนั้น ทำลายหลักฐานเหรอ
เจตนาเนี่ยน่าจะตั้งใจทำลายหลักฐาน

เห็นตอนตีแล้วจากนั้นยังไงต่อจากนั้นก็เขาตีปุ๊บแล้วเขาก็
เดินกลับออกมาเดินออกมาปุ๊บเขาก็ถีบกระจกอีกทีแล้วเขาก็เดินขึ้นมอไซค์ไปเลย
พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็วนกลับมาอีกทีนะวนกลับมาเก็บเก็บหู
ไม่สังเกตว่าเขาเก็บโยนทิ้งหรือว่าเก็บเข้ากระเป๋าเขา
ไม่เห็น มาดูความคืบหน้าทางคดีหน่อยค่ะ
คือพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรจักษุรักษ์ผู้กำกับสนจรเข้น้อย
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จัดตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าไม่นานจับได้แน่นะคะคือตัวผู้หญิงผู้เสียหายเขาก็ไปให้ปากคำเรียบร้อย
เขาบอกเลยว่าตอนนี้ระแวงไปหมดเลยนะคุณภาคภูมิ
ขับรถแล้วมีรถจักรยานยนต์มาใกล้ใกล้เนี่ยภาวะเลยอะ ภาวะรถจักรยานยนต์ทุกคันเลยตอนเนี้ย ภาวะเลยนะ
มาใกล้ปุ๊บโอ้โหกลัวไปหมดแล้วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เธอต้องเดินทางเป็นประจำทุกวัน
นี่เห็นไหมรถบัตรเขาเขาขับผ่านมันก็ยังทำร้ายเขาอยู่อะ อืม
ไม่กลัวเลยอะ เนี่ยค่ะ ผู้เสียหายเขาบอกว่ามันเกินไปอะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเธอทำอะไรผิดทำไมถึงขั้นต้องโดนชกโดนทุบรถขนาดนั้น
ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะถ้าจับตัวได้นายคนนี้จะบอกว่าอย่างไรนะ